แม้เขาจะประกาศหยุดก็ตามนะบางวันก็พัก
แต่มีมารายวันให้เห็นนะคะล่าสุดเมื่อคืนก็มาอีกแล้วค่ะ
แล้วพกระเบิดทำไม พวกอยู่ไหน พกระเบิดทำไม
พวกอยู่ไหน สู้กับตำรวจ พวกพวกอยู่ไหน รู้ไหมสิ่งที่สู้
ตำรวจอะทำให้ชาวบ้านเขา
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าเอ๊ะนี่คืออะไร

ม็อบทะลุแก๊สเนี่ยเขามารายวันใช่ไหมคะ
ก็มีการปะทะกับตำรวจเนี่ยบางคืน
ถึงตีสองตีสามแล้วคนที่เขาจะหลับจะนอน
โดยเฉพาะชาวแฟลต์ดินแดงเขาบอกว่าเขาไม่ได้นอน
ลูกเด็กเล็กแดงเขามีปัญหาเรื่องของสุขภาพ
รวมตัวกันเมื่อคืนนี้สักประมาณสามทุ่มสองทุ่มครึ่งนะคะ
ที่บริเวณสวนป่ามิตรมัยตรีหนึ่งแถวดินแดงนั่นแหละ

พยายามที่จะบอกนะคะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับม็อบที่มาทุกคืน

แต่คุณผู้ชมในระหว่างที่มีการพูดคุยกัน
ชาวบ้านไปเจอชายต้องสงสัยสะพายเป้ท่าทางมีพิรุษ

เขาก็เลยเข้าไปพูดคุยแต่ปรากฏว่าผู้ชายคนดังกล่าว
พยายามที่จะหลบหนีชาวบ้านล็อกตัวไว้ได้ทันนี่
ไปตรวจสอบนะคะข้างในมีอะไรคะ
บัตรทหารปลดประจำการยศสิบตรีในกระเป๋าแบบนี้

วัตถุคล้ายกับระเบิดพันด้วยเทปสีดำสี่ลูกด้วย
คุณเข้ามาวัตถุประสงค์ของคุณคืออะไร

แล้วจะมาก่อเหตุความไม่สงบหรือไม่
อันนี้ตำรวจต้องมีการขยายผลต่อนะคะ
คือนอกจากไปเจอผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ
ที่บอกว่าบัตรในกระเป๋าเป้เป็นทหารยศสิบตรีนะคะเป็นอดีตทหาร
ก่อนหน้านี้ก็มีการล็อกตัวชายสองคนนะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาสวมเสื้อผ้าสีดำ
หมวกกันน็อกแบบมิดชิดเลย
ล็อกได้เหมือนกันนี่นี่ค่ะคุณผู้ชม
สองคนนะคะตรวจในกระเป๋าไปพบระเบิดขวดพกมา

ฉันไม่ได้พูดเองนะคะบอกว่าพกมาเตรียมก่อเหตุปวดเจ้าหน้าที่
ตำรวจเขาก็เลยพาไปที่โรงพักนะคะ
แล้วก็พาไปตรวจจุดเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
นี่คือสถานการณ์ที่แยกดินแดงนะคะที่มีให้เห็นกันรายวันเลย

คือบางวันเขาบอกว่าเขาไม่มาแล้วสุดท้ายเขาก็มา
มาทุกวันนะฮะ ใช่ค่ะเป็นม็อบรายวันไปแล้วนะคะ